นอกจากฟุตบอลนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดสดนะคะ
การแข่งขันมวยค่ะ The Fighter World Boxing นะคะ
รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ตอนนี้กำลังใจดีขึ้นเยอะนะคะ
ก่อนที่จะขึ้นป้องกันแชมป์ครั้งแรกก็ลูกสาวค่ะก็เพิ่งจะหายป่วย
ล่าสุดนะคะฝึกซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดพิษณุโลก
กับโค้ชพดุงชัยพันนุมานะคะผู้ปลุกปั้น ทิติสันปั้นโหมดดาว
รุ่งที่เพิ่งจะคว้าโควต้าไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ค่ะ ส่วนพระจันทร์ฉายพีเค
แสนชัยมวยไทยยิมนะคะก็ปักหลักซ้อมอยู่ที่ค่ายย่านสาธุประดิษฐ์
โดยลงนวมไปไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยกแล้วนะคะเพื่อที่จะยืนระยะให้ได้ครบสิบยก
และที่ค่ายค่ะก็ยังเก็บโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ
ให้ทั้งคู่พร้อมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนอกจากนี้ยังมีมวยรองอีกสามคู่ให้ติดตามกันนะคะ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้เวลา สี่โมงสิบนาทีค่ะ
ส่วนค่ำคืนวันนี้นะคะมีศึกวันแชมเปี้ยนชิพแข่งขันกันแบบปิดนะคะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะคะ สามทุ่มครึ่งค่ะ
คู่เอกนะคะสแตมแฟร์เทคค่ะป้องกันแชมป์โลก
วันมวยไทยรุ่นอะตอมเวทหญิงครั้งที่สองนะคะก็เจอคู่ชกจากบราซิลนะคะ
รถเหล็กพีเคสัญชัยมวยไทยยิมค่ะก็จะปะทะกับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยที่ชนะน็อกแสงมณีได้
ผู้ชนะก็จะไปชิงแชมป์โลกกับน้องโอไก่ย่างห้าดาวค่ะ